เด็กชายวัยสิบสามปีชาวสมุทรปราการคนหนึ่งต้องเสียชีวิต
เพราะว่าถูกกลุ่มวัยรุ่นดักทำร้ายร่างกายด้วยการปลาหินใส่
ขณะซ้อนท้ายจักรยานยนต์ไปกับเพื่อนรุ่นพี่
สาเหตุเพียงเพราะว่าเขม่นกันจากการมองหน้ากันเท่านั้น

โหดร้ายมากเลยค่ะโหดร้ายมากที่สุดเลยแม่รับไม่ได้ค่ะ แม่รับไม่ได้
พอเห็นทำสภาพลูกทำกับแม่แบบ มันทำแบบผิด
มนุษย์มนาคนอื่นเขาจิตใจทำด้วยอะไร
แม่อยากถามเขาอยากถามคนที่ฆ่า

แค่มองหน้าก็ต้องฆ่าน้องจนตายเลย
เสียงที่อัดอั้นตันใจของนางศรีเพลบุญกุณะ
ผู้เป็นแม่ของน้องอาร์มเด็กชายวัยสิบสามปี
ที่ถูกแก๊งวัยรุ่นปลาหินใส่หัวจนเสียชีวิต
ด้วยสาเหตุเพียงเพราะแก๊งวัยรุ่นไม่พอใจ

แม้ว่าน้องอาร์มและเพื่อนจะพยายามขอโทษแล้ว
แต่ก็ไม่เป็นผลจนนำไปสู่เหตุสลดใจ
ทำให้ลูกชายเพียงคนเดียวของครอบครัวต้องจบชีวิตลง
นางศรีเพลเปิดใจกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีว่า
แม้เรื่องที่เกิดขึ้นจะเกิดจากความคึกขนองหรืออย่างไรก็ตาม
แต่นั่นกลับเป็นสิ่งที่โหดร้ายที่สุดเกินกว่าจะรับได้
เพราะไม่คิดว่าเพียงแค่มองหน้าถึงกับต้องฆ่าแกล้งกันได้

ก็อยากให้ผู้ก่อเหตุเข้ามามอบตัวและมาขอโทษ
ส่วนเรื่องอื่นให้เป็นไปตามกระบวนการทางกฎหมาย
ถ้าเกิดมาขอโทษในจิตใจของแม่
ใจจริงแล้วก็ไม่อยากให้อภัยหรอกค่ะ

แต่ทีนี้ความเป็นมนุษย์อะนะความเป็นคนอะนะ
มันก็มีอยู่นิดนึงอะนะในเมื่อมันเกิดแล้ว
เราก็ไม่อยากจองเวรจองกรรมกัน
ก็ขอให้มาก็แล้วกันมีอะไรก็ว่ากันอีกทีนึง
ด้านพันธุ์ตำรวจเอกโสพลมงคลโสพลรัฐ

เปิดเผยความคืบหน้าคดีล่าสุด
ออกหมายจับวัยรุ่นที่ก่อเหตุทั้งสี่คนแล้ว
เมืองต้นสามารถควบคุมตัวผู้ต้องหาได้แล้วสองคน
จากการสอบสวนก็ระบุว่าไม่เคยรู้จัก
หรือมีเรื่องบาดหมางกับผู้ตายและเพื่อนมาก่อน
สาเหตุที่ลงมือเพราะมองหน้ากันแล้วไม่พอใจ

ได้อยู่ในคืนเกิดเหตุจริงแต่ไม่ได้เป็นคนลงมือ
ส่วนผู้ก่อเหตุขณะนี้กำลังเร่งติดตามตัว
คาดว่าจะสามารถจับได้ในเร็ววันนี้ คดีนี้ตอนนี้พนักงานสอบสวนได้รวบรวมพยานหลักฐานออกหมายจับไว้
เราติดตามจับกลุ่มมาได้แล้วสองคนนะครับคงเหลือคนร้ายที่หลบหนีอีกสองคนซึ่งตอนนี้อยู่ระหว่างเร่งรัดดำเนินการติดตามจับกลุ่มอยู่ครับ เบื้องต้นตำรวจตั้งข้อหา
ทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนเป็นเหตุให้เสียชีวิต
ส่วนจะเข้าข่ายการเจตนาฆ่าหรือไม่

ต้องรอสอบปากคำผู้ก่อเหตุอย่างละเอียดอีกครั้ง
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน